สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ลูกชาวนาอยู่กับข้าวแตกก่อและเห็นฝนกำลังตั้งเขาจะลงมา
โอ้โหดีใจค่ะแต่เหลืออีกหนึ่งอย่างที่จะต้องมาพร้อมกันก็คือปุ๋ยดีๆเนาะ
ช่วงนี้ค่ะหลายพื้นที่ฝนดีจริง
ชาวนาดีใจค่ะ
แต่ว่าบางคนเขาบอกว่าบางทีมาเยอะเกินไปก็ไม่โอเคนะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
จะเห็นว่าภาพถ่ายดาวเทียมนะช่วงเวลานี้
โอ้โห เมฆฝนเยอะเหมือนกันนะคะบริเวณภาคใต้

เพราะนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะช่วงเวลาตีห้าห้าสิบนาที

ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมมรสุมประจำฤดู
ยังคงมีกำลังปานกลางค่ะพัดพาเอาความชื้นเข้าสู่ภาคใต้

มีเพราะจะเห็นว่าตรงนี้ตัว แอล ค่ะ
ตัวแอลก่อนหน้านี้ช่วงสุดสัปดาห์
ณวันนี้เขาสลายตัวแล้วพอสลายตัวเป็นยังไง

แล้วเขาจะมีฝนนะคะภาคเหนือและภาคอีสาน
จะเห็นว่าลมช่วงนี้ลมมรสุมแล้วก็บวก
ดทั่วไทยได้ ณช่วงเวลานี้ฝนวันนี้ตอนเช้าเช้าถ้าอิงจากภาพถ่ายดาวเทียมคือเริ่มที่ภาคใต้แต่พอเที่ยงเท่านั้นแหละ
เที่ยงเริ่มกระจายตัวเหมือนกันนะคะเริ่มยกสูงขึ้นไปเรื่อย
แต่ว่ายังคงเน้นแถบตะวันตกของประเทศค่ะจะมาเลยตั้งแต่ภาคเหนือ
ลงมาภาคกลางแล้วก็ยาวลงมาภาคใต้แบบนี้
วันนี้เน้นนะคะฝนทางตะวันตกของประเทศไทยค่ะ
ใครที่ไปเที่ยวทะเลช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ
เพราะว่าหนึ่งไม่สนุกฝนมาสองคลื่นสูงจังเลย
เมื่อวานนี้ว่าสูงแล้วนะสีม่วงนี่คือสูงได้มากกว่าสามเมตร
นะคะคือจุดที่มีฝนเมื่อวานนี้ยังมีสีน้ำเงินขั้น
แต่วันนี้จะเห็นแถวพังงาระนองกระบี่ว้าย สีม่วงเข้าประชิดฝั่งเลย
เพราะฉะนั้นแล้วโอ้โหวันนี้คลื่นสูงมากจริงนะคะ
เตือนเตือนเตือนระมัดระวังนักท่องเที่ยวด้วย
รวมถึงใครที่จะออกเดินเรือเนี่ยนะคะให้ระมัดระวังเพราะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเรือล่มค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องออกไปช่วยเลยนะคะนี่คือฝั่งอันดามันค่ะ
เน้นนะเตือนนะคะฝั่งอันดามันคลื่นสูงจริง
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
เมื่อวานนี้เรือหลายลำค่ะล่มกลางทะเลเลย
เจ้าหน้าที่จากกองทัพเรือนำเรือท้องแบนออกไปช่วยชาวประมง
คือเรือเล็กลอยคออยู่กลางทะเลค่ะออกไปกู้อวนปลาทรายแล้วถูกคลื่นซัด
เรือก็เลยจมโอ้โหต้องเกาะถังแก๊สพิคนิคลอยอยู่กลางทะเล
เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือไว้ได้ทันนี่คือเรือเล็ก
ไปดูสภาพเรือใหญ่กันหน่อยไหมคะบางคนคิดว่าเรือใหญ่ไม่เป็นไรหรอก
คลื่นสูงสามเมตรก็ไม่เป็นไรมา มาดูเรือที่ใหญ่ขึ้นอีกสักหน่อยนะคะ
ลูกเรือเจ็ดคนลอยคออยู่กลางทะเลเลย
ใกล้กับเกาะไก่ตำบลอ่าวนางห่างจากฝั่งสามไมล์ทะเลก็ไม่เกินหกกิโลเมตร
ตำรวจน้ำกระบี่ต้องออกไปช่วยเหมือนกันค่ะนี่คือเรือขนส่งสินค้า
บรรทุกของมาเต็มลำเลยแล้วถูกคลื่นซัดเรือแตก
ล่มกลางทะเลข้าวของเครื่องใช้ เกลือนทะเลไปหมด
ลูกเรือก็ไม่อยู่เหมือนกันนะคะกระโดดหนีตายลงทะเล
เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือได้ทันทุกคนรอดปลอดภัยดี
ไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้อีกเลยค่ะช่วงนี้งดนะคะ
งดออกจากฝั่งกันก่อนนะคะเน้นที่ฝั่งอันดามันค่ะ